มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับ

โอ้โหเตะนี่เสียงดังจริงครับ
เตะกินเปล่าก่อนแล้วใช้เหลี่ยมแล้วเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับพลังพล
ตบด้วยฮุกซ้ายครับรถถังเพชร
พยายามจะคล้องในปักด้วยศอกปักด้วยศอกอ้าวล่วงเลยครับ

พยายามจะตั้งสติครับทางด้านรถถังเพชรประมาทไปหน่อยครับ
โอ้โห เสียนับแล้วครับ
เอาเลยครับ ได้มาหนึ่งนับครับพลังพลจะปิดเกมหรือไม่ครับ
งัดด้วยศอกซ้ายงัดด้วยศอกขวา เอาละครับพยายามจะเล่นเกม
โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ
ปิดเกมเลยครับ

นี่แหละครับพลังพลครับ เอาชนะน็อกแก้มือได้สำเร็จครับ
โอ้โห พลาดไปครับ ไปรับก่อนครับ
ผ่อนคืนไม่ได้ครับ โอ้แล้วพลังพลครับแกคึกคักเลยครับ
แกสะใจครับแก้มือคู่ปรับเก่าได้สำเร็จครับ

ครับตอนนี้เหมือนจะยังไม่ฟื้นดีแล้วครับทางด้านเจ้ารถถังเพชรครับ
โอ้เดี๋ยวดูภาพช้านะครับนี่ครับฟันด้วยศอกขวาก่อนครับ
แล้วพยายามจะไล่แขนงัดซ้ำเข้ามาแล้วฟันตบด้วยศอกซ้ายอีกทีครับ
ดูครับจังหวะงัดศอกขวาแล้วฟันด้วยศอกซ้าย
โอ้โหนี่ครับสอดแขนก่อนนะครับแล้วโอ้โหสบช่องครับแกฟันเลยครับซ้ายและขวา
และนี่ครับจังหวะได้นับจังหวะปิดเกมครับวางด้วยแข้งครับโอ้โห นี่ครับฟันด้วยศอกขวา
แล้วเตะซ้ำเข้ามาครับ จังหวะจะล่วงครับ โอ้ ปิดเกมเลยครับปังเข้าไปครับ